คราวนี้จะพาไปดูกิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสำหรับเด็กพิเศษที่จังหวัดพังงากันหน่อย
งานนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าช่วงท้ายของงานเขามีการแข่งขันสุดพิเศษเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าช็อตเด็ดไฮไลท์อยู่ตอนนี้แหละค่ะ
คุณนายผู้ว่านะคะท่านก็เรียกว่าอยากจะร่วมกิจกรรมนี้ก็คือการแข่งขันลากกาบหมาก
ก็ต้องจับคู่กันใช่ไหมคนลากกับคนนั่ง
คนลากนี่ก็คงเป็นคุณพี่ไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะท่านก็ลาก
คุณนายผู้ว่าไปอย่างสบายชิวไปแบบนี้พอถึงจุดหมายปลายทางต้องสลับกันสิคะ
คราวนี้เปลี่ยนตำแหน่งกันนิดนึงคุณนายผู้ว่าก็ต้องมาลาก
ปรากฏว่าคนนั่งเนี่ยหนักประมาณแปดสิบกิโลกรัมคุณนายท่านก็ตัวเล็กบอบบางร่างน้อยนะครับ
ไม่ไหวสิคะทำยังไงก็ต้องอาศัยแรงจากผู้อื่น
แรงไม่พอก็มาสามแรงลากกันไปแบบนี้ค่อยไปไปแบบใจเย็นนะคะ
ที่สุดก็ถึงเส้นชัย โอ้โหหอบสิคุณ
ไม่เบาเลยทีเดียวนะคะดูสิคะท่านค่ะ
สนุกสนานกันแบบนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทางจังหวัดพังงานั้นจัดขึ้นนะคะ
โดยมีนายสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดพังงามาร่วมในงานด้วยแล้ว
ก็ยังได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กพิเศษด้วยนะคะ
อย่างที่บอกไปกีฬาครั้งนี้ก็จัดขึ้นมาเพื่อน้องเด็กพิเศษกันมีกิจกรรมการแสดงต่าง
รวมไปถึงการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านมากมายนะคะ
อย่างเช่นคว่างราวกายีบังเดินกะลา
ต่ายขาเดียวชักเกยอร์วิ่งผลัดแตงโมเป่ากบมาเก็บมากมายทีเดียวนะ
เพื่อเป็นการฝึกทักษะพัฒนาการให้กับน้องเด็กพิเศษ
แล้วก็ยังสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ใหญ่อีกด้วยนะคะ
เก่งนะดูสิแต่ละคนโอ้โหเก่งทั้งนั้นเลย

เด็กก็ได้ความสนุกสนานอันนี้ก็สโลไลฟ์เหมือนกันนะคะ

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกีฬานะคะในการที่จะมาแข่งขันกันก็คือคว่างราวกายี
กิจกรรมดีแบบนี้สนุกสนานทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเลย
จริงเด็กก็จะได้เสริมสร้างพัฒนาการด้วยนะในการแข่งขันกีฬาต่าง
อย่างนี้ก็ต้องใช้สมาธิใช้การฝึกฝนฝึกซ้อมน่ารักจริง